ส่วนเมื่อวานนี้นะคะต่อเนื่องเลย
เป็นเรื่องของรถเหมือนกันแต่เป็นรถอูเบอร์
เมื่อวานประชุมอูเบอร์เขาบอกว่าสุดโอละวนวนเวียน

สรุปแล้วนะคะก็ทำให้เรื่องของอูเบอร์

บอกว่าทางรัฐเขาบอกว่าต้องการเวลาศึกษา
ในเรื่องของบริการแบบใหม่ที่เขาเรียกว่า

ขอใช้เวลาศึกษา หก เดือนถึง หนึ่ง ปี
และในระหว่างใช้เวลาศึกษานะคะ
เขาบอกว่าขอให้ยุติการให้บริการก่อนได้ไหมนะคะ
และหลังจากการประชุมหารือเป็นครั้งแรก
ระหว่างทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน
เบอร์บอกไม่ยุติเขาไม่ได้ผิดกฎหมาย

ไม่มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะคะ
เปิดเผยภายหลังการประชุมร่วมหารือ
เพื่อกำหนดแนวทางมาใช้กับระบบขนส่งภายใต้กฎหมายไทย
เบื้องต้นยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะ
แต่ว่าได้มอบหมายให้หน่วยงานภายนอก
ไปศึกษาข้อดีข้อเสีย
เพื่อหาแนวทางที่ชัดเจนในการกำกับดูแลต่อไปค่ะ

ขอให้ให้ยุติไปก่อน
เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายว่า
มาปรึกษาหารือกันพลางทะเลาะกันไปพลาง
มันยิ่งทำให้ปัญหาแก้ยากขึ้นอีก
เขาก็รับปากในในหลักการครับ
ด้านตัวแทนของอูเบอร์ที่เข้าร่วมประชุมด้วยเมื่อวานนี้
ยืนยันจะให้บริการตามปกติค่ะ
วบคู่กับการสนับสนุนแผนการศึกษาของรัฐบาลไทย
บอกว่า หกถึงหก เดือนถึง หนึ่ง ปีจะศึกษา

เนื่องจากมั่นใจว่าคนไทยยังต้องการใช้บริการจากอูเบอร์ค่ะ

หมายความว่าปัจจุบันนี้ไม่มีกฎหมายที่รองรับอย่างทางการ
และเราจะมีการดำเนินธุรกิจปกตินะคะ
การที่กฎหมายยังไม่รองรับ เราสามารถมองได้ในหลายด้าน
ด้านแรกคือไม่ไม่รองรับหมายความว่าผิดกฎหมาย
อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นด้านที่เราขอมองในแง่บวก
การที่กฎหมายยังไม่รองรับคือโอกาสในการขยายความของกฎหมาย

นี่แหละครับสิ่งที่เขาบอกก็คือสิ่งที่ต้องศึกษาก็คือ
คือรูปแบบการนำเทคโนโลยีแอปพลิเคชันต่างๆมาใช้ในการให้บริการ

บอกว่าบ้านเราไม่มีกฎหมายรองรับตรงนี้

ก็เลยถือว่าเขาไม่ได้ผิดกฎหมายนะ

แต่เพียงของเราไม่มีกฎหมายรองรับนะครับ
แต่ทางกระทรวงคมนาคมก็บอกว่า
แกก็ยังต้องศึกษากฎหมายอยู่ดังนั้นห้ามอูเบอร์วิ่ง